คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยเป็นความทุกข์ของผู้ชายคนนี้
เขาเป็นนุ่มรอปภคุณคิงแล้วเขาบอกว่าเขามีลักษณะเหมือนมีอาการป่วยแบบประหลาด
ตอนแรกเขาเริ่มมีอาการเหมือนนิ้วมันเป็นแผล
คุณเห็นนิ้วเขาไหม คือตอนแรกมันเป็นนิ้วเดียว เฮ้ยทำไมนิ้วกลาง
ไปเรื่อยปุ๊บมันมีนิ้วอื่นนิ้วอื่นแล้วลามไปหลายนิ้ว
ตัดไปแล้วสามนิ้ว อ๋อเหมือนแบบนิ้วกุดแล้วก็ต้องโดนตัดอย่างเงี้ยเหรอฮะ อื้อ ฮือ คือนิ้ว เป็นแผลและนิ้ว มันเน่าติดเชื้อแล้วต้องตัดนิ้วทิ้งตัด ตัดไปสามนิ้วแล้วคุณคิงคุณผู้ชมแล้วที่เหลือก็เป็นอีกนะคะ เฮ้ยเกิดได้ยังไงอะ
ตอนนี้เจ้าตัวเครียดมากไปร้องเพจสายใหม่ต้องรอดเพราะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคอะไร
คนนี้มีชื่อว่านายนัทธกมลอ่วมคุ้มอายุสี่
สิบสอง ปี ร้องทุกข์กับคุณเอกภพนะคะ
เหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด
บอกให้ช่วยเขาหน่อยอย่างที่ขวัญเล่าอะ
เขาบอกว่าเขาเป็นโรคประหลาดแน่มีแผลที่ปลายนิ้วแล้วลุกลาม
ต้องตัดนิ้วไปเรื่อยไม่รู้ด้วยว่าป่วยเป็นอะไร
เริ่มต้นมาตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคมปีหกสี่ปีที่แล้ว
เจ็บปลายนิ้วก้อยก่อนนิ้ว ก้อยข้างขวาอยู่ดีเจ็บขึ้นมาแล้วอักเสบอืม
อักเสบแล้วเป็นหนองก็เลยไปหาหมอที่คลินิกแห่งหนึ่ง
ที่ซอยพหลโยธินห้าสิบสองไปล้างแผลเพราะไม่รู้เป็นอะไรไง ครับ
แล้วก็รักษาอยู่เดือนหนึ่งเฮ้ยนิ้วเดียวเนี่ยรักษาเป็นเดือนแต่ไม่หาย
หมอเลยบอกเอางี้หมอคลินิกนะหมอคลินิกบอกไปหาหมอที่โรงพยาบาลไหม
เขาก็มีสิทธิ์ประกันสังคมก็เลยไปรักษามาค่ะ
รักษาเดือนมกราผ่านไปอีกหนึ่งเดือน ปรากฏที่ปลายนิ้วมันเริ่มลุกลามไปที่นิ้วอื่น
หมอก็เลยแจ้งว่าต้องตัดนิ้วก้อยนิ้วนั้นออกที่มันเป็นนิ้วแรกอะ
หลังตัดนิ้วก้อยออกนะคะอาการยังไม่ดีขึ้นค่ะ
แผลลุกลามไปนิ้วอื่นอีกสุดท้ายตัดนิ้วเพิ่มอีกสองนิ้วคุณคิง
จากนิ้วก้อยตัด นิ้วกลางข้างขวาก็ตัด นิ้วนางข้างขวาก็ตัด
สามนิ้วแล้วนะแต่แผลไม่มีทีท่าจะหายและลุกลามไปอีกค่ะ
โอ้ยลุกลามไปแล้วทั้งหมดเก้านิ้วเนี่ยดูดิวินิจฉัยนะคะ
คือตอนเนี้ยหมอก็วินิจฉัยไม่ได้ว่าป่วยเป็นโรคอะไรนะคะโอ้อะ
ทีนี้เขาก็เลยตัดสินใจไปขอความช่วยเหลือกับเพจสายไหม
ต้องรอกหมดหนทางแล้วจริงๆเขาลำบากมากถ้าถูกตัดนิ้วไปหมด
เขาแย่แน่เพราะเขาบอกว่าเขามีภาระต้องเลี้ยงลูกสองคนที่ยังเล็กด้วยนะคะ
ไม่รู้จะกลับไปทำงานได้อีกหรือเปล่าด้วยค่ะ
ผู้คุณหมอผู้เชี่ยวชาญนะครับผมอยากจะรู้กันว่าผมเป็นโรคอะไร
เพราะผมก็อยากจะหายครับ ไม่ ทรมานเกือบปีแล้วครับเนี่ย
ทีนี้คุณเอกภพนะคะก็บอกว่านิ้วมือสองข้างของรป
พหนุ่มรายนี้มันเริ่มมีอาการเน่าจริงๆแหละ
ถ้าไม่ได้รักษาโดยเร็วอาจลุกลามถึงขั้นต้องตัดนิ้วมือทั้งหมด
ตอนนี้ประสานไปที่ไหนประสานไปที่อดีตรองปลัดกระทรวงแรงงานค่ะ
คุณเทียนรัฐนวมวัฒน์นะคะก็ตอนนี้ท่านเป็นโฆษกระทรวงแรงงานอยู่ด้วยนะ
ก็ให้ช่วยประสานโรงพยาบาลให้หน่อยนะคะ
หาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมาวินิจฉัยโรคนี้ให้ผู้ชายคนนี้หน่อยค่ะ